อีกเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้ก็เกิดบ่อยเหมือนกันค่ะ
เพื่อนรุ่นน้องกับเพื่อนรุ่นพี่เขาอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกัน

รุ่นน้องยังเรียนอยู่แต่ก็สนิทสนมกันดี
ชวนกันบอกไปรุ่นพี่ดื่มเหล้ากันหน่อย

ก็รักกันดีดื่มเหล้าชนแก้วกันดีสักพักเดียวล่ะค่ะ

สักพักไม่ถูกหูไม่ถูกคอกัน
ชักมีดขึ้นมาปาดคอรุ่นพี่
ปาดแขนรุ่นพี่จนบาดเจ็บสาหัสแล้วหนีไปเลยค่ะ
จากกอดคอกันกลายเป็นปาดคอกันซะอย่างนั้นนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพเมืองชายภูมิได้รับแจ้งมานะคะ
ว่ามีคนถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
ที่ร้านค้าในพื้นที่ตำบลนาฝ่าย
ซึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บถูกพลเมืองดี
ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลชายภูมิแล้ว
อายุยี่สิบสามปีนะคะเป็นชาวอำเภอชุมแพรมีบาดแผลถูกมีดเข้าที่ลำคอเลือดไหลอาบตัว
แล้วก็ที่แขนซ้ายก็มีแผลชะกันด้วย
นายพัศกรเวียงคำเพื่อนของนายนัทพลผู้บาดเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
คนก่อเหตุไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยในชัยภูมินี่แหละ
คือนายนัทพลเรียนจบแล้วก็เดินทางกลับมาเก็บของที่ห้องพัก
ริมถนนสายชายภูมิตลาดโตนจะกลับไปอยู่ที่บ้าน
ทีนี้นายศิรวิทย์พุทธโป๊วัยยี่สิบปีรุ่นน้องเจอกันพอดี
ก็เอ้าพี่ไปไหนจะกลับแล้วเหรอดื่มเหล้าสั่งลากันซะหน่อยสิ

กอดคอกันไปนั่งดื่มเหล้าก่อนที่จะให้รุ่นพี่ได้กลับบ้าน
ทีนี้พอจังหวะที่จะกลับบ้านกันนะคะ
นายศิรวิทย์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งรุ่นพี่
แต่ระหว่างทางเกิดทะเลาะกัน
ทะเลาะกันแรงด้วยค่ะนายศิรวิทย์จอดมอเตอร์ไซค์ข้างทางเลย

นายศิรวิทย์ก็เลยชักมีดที่พกมาด้วยเนี่ย
เข้าที่คอแล้วก็ปาดเข้าที่แขน
แล้วก็ทิ้งเขาไว้ตรงนั้นเลยนะตัวเองก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยอะค่ะ โอ้โหอันนี้ก็ถ้าปล่อยเขาไว้นี่คือถึงตายเลยจริงนะ
ซึ่งช่วงสายของวันนี้นะคะนางโสพีพุทธโป๊ะแม่ของนายศิรวิทย์คนก่อเหตุเนี่ย
ก็เดินทางเข้าพบตำรวจสพเมืองชายภูมิก่อนเลย
มาให้การบอกว่า หนึ่งแม่ยังไม่รู้เลยว่าลูกชายแม่ไปทำร้ายรุ่นพี่เพราะอะไร
และสองแม่ก็ยังติดต่อลูกชายไม่ได้แต่แม่สัญญากับตำรวจเลยนะว่า
จะพยายามติดต่อลูกชายให้ได้และถ้าติดต่อติดต่อได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพามามอบตัว
ส่วนอาการบาดเจ็บนายนัทพลนะคะคุณหมอรักษาจนอาการดีขึ้นแล้ว
แผลทั้งที่คอแล้วก็ที่แขนเนี่ยเย็บไปห้าสิบเข็มนะคะ
ตอนนี้ก็ยังคงต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ค่ะ
เล่าเป็นเหตุอีกแล้วเรื่องนี้นะคะ
ดื่มสุราทีไรนิสัยเปลี่ยนทุกที นั่นน่ะสิ